ทุกผู้ชมครับล่าสุดนะครับที่สนปทุมวันซึ่งก็เป็นสอนอหลักที่เป็นเจ้าของคดีท้องที่เกิดเหตุ
นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เชิญตัวพ่อกับแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนก่อเหตุมาสอบปากคำแล้วนะครับ
ก็ร่วมกับสหวิชาชีพด้วยนะฮะแล้วก็ต้องมีทีมแพทย์ด้วยนะครับ
เป็นแพทย์เด็กจากโรงพยาบาลมาประเมินอาการด้วยนะครับ
ซึ่งดูแลพื้นที่ ตรงปทุมวันด้วยนะครับก็มาที่สอนอปทุมวันเพื่อมาร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาพร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนะครับ โดยบอกว่าขั้นตอนในการสอบปากคำเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยเนื่องจากเป็นเยาวชน
การสอบปากคำก็ต้องมีสหวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญมาร่วมสอบปากคำ
นอกจากสหวิชาชีพต้องมีแพทย์เด็กจากโรงพยาบาล
ประเมินอาการทางจิตใจด้วยนะครับ
และกระบวนการสอบปากคำ ก็จะให้สหวิชาชีพกับแพทย์เนี่ย
เป็นผู้ประเมินอาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
โดยในตอนนี้ยังไม่ทราบสภาพจิตใจของเด็ก
ว่ามีความพร้อมในการสอบปากคำหรือไม่
เดี๋ยวต้องขึ้นไปประเมินอาการก่อน
ส่วนผู้ปกครองของเด็กมาที่ห้องสอบสวนแล้ว
ซึ่งก็ต้องมีการสอบปากคำผู้ปกครองของเด็กเช่นกัน
ตอนนี้กำลังประสานกำลังเดินทางมาอยู่ข้างหน้าใกล้ถึงแล้ว นอกจากสหวิชา
ไม่รู้ว่าจะเริ่มแล้วน้องเขาไม่รู้ว่าสภาพจิตใจเขาพร้อมที่จะให้สอบหรือยัง
เดี๋ยวขอดูนิดนึงขอดูรายละเอียดนิดนึง ล่าสุดนะครับ